รปภดูแลหอพักเขาโดนผู้ชายซึ่งบอกว่าเป็นพนักงานส่งของ
แต่ว่าใส่เสื้อคล้ายกับเสื้อวินนะ
มาถึงปั๊บบอกพี่แชร์อินเตอร์เน็ตให้ผมใช้หน่อยได้ไหม

เท่านั้นแหละฮะโดนต่อยแล้วคว้าอิดคว้าหิน
มาทุบหน้าทุบแก้มเขาอีกต่างหาก

ผมไม่ได้อะไรคุณนะ มึงทำไม ผมไม่ได้อะไรนะ มึงทำไมอะกู
นะ

ทำอะไรหรือยัง อะวางหินเนี่ยอะทำไหมทำอะไรหรือยัง แล้วทำอะไรหรือยัง ทำอะไร มึงออกพูดแล้วเองเหรอ แล้วมึงพูดทำไม ทำไม
มึงขอโทษกู ทำไมต้องขอโทษก็ไม่ได้ผิด
มีคนแอบถ่ายคลิปนี้ได้ครับมิ้น
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายที่ใส่ ค่ะ
พนักงานเอาของมาส่งแล้วก็จับใจความ

น้ำใจทุเลศมากแล้วก็เดินเข้าไปปั๊บ

เหมือนไปต่อยเขาหรือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งก็
ก็ด่าไม่หยุดฮะแล้วบอกอีกว่าเออมึงไม่มีน้ำใจอะ ขอโทษสิ

ผู้ชายที่ใส่เสื้อวินเถียงกันกับรอปภที่ดูแลหอพัก
หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาต่อยรอปภหลายครั้ง
คนที่บาดเจ็บคือนายชนกอายุ
ทำหน้าที่เป็นรอปภประจำหอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะครับ
เขาไปแจ้งตำรวจและสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปคุยกับนายชนกครับ
ให้ดูบาดแผลที่โดนต่อยจนหน้าบวมปูด
เล่าให้ฟังว่าช่วงกลางดึก ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยที่หอพักอยู่
จู่ผู้ชายสวมเสื้อวินเบอร์สองจำเลขได้เลย

ผมเอาของมาส่งมาหาลูกค้าแต่หาไม่เจอครับ
แล้วก็ถามหาลูกค้ากับรอปภ.
รปภก็บอกว่าอ๋อไม่รู้สิไม่เห็นนะ
ก็เลยบอกว่าพี่งั้นผมขอใช้เน็ตหน่อยได้ไหม
พี่ช่วยแชร์อินเตอร์เน็ตของพี่ให้ผมใช้หน่อยสิ
เพื่อจะได้ติดต่อลูกค้าผมไม่มีเน็ต
รอปภก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกครับเราไม่ได้รู้จักกันน่ะ

ฝั่งคนที่เป็นพนักงานส่งของใส่เสื้อวินโมโหครับ
ด่าเขาต่างนานาแล้วก็ถือก้อนอิดไว้ในมือ

จากนั้นเดินเข้ามาแล้วตบหน้ารอปภ.
เขาบอกว่าอ้าวเขาไม่ผิดทำไมต้องให้เขาขอโทษด้วยล่ะ
ก็เลยตะโกนด่าสวนไปคือด่ามาด่ากลับ
ด่ากันไปด่ากันมาฝ่ายคนก่อเหตุย้อนกลับมามาต่อยครับ
รอบแรกนี่คือมาตบหน้าก่อนแล้วบอกให้เขาขอโทษ

ต่อมานี่คือมาต่อยแล้วเอาก้อนอิดในมือทุบมาที่แก้มเขา
โดนทั้งตบทั้งต่อยแล้วเอาก้อนอิดมาทุบแก้มอีกต่างหาก

ฝั่งคนก่อเหตุอ้างนะว่าเป็นเด็กแถวนั้นแหละ

เดี๋ยวจะกลับมาอีกถ้ายังมีปัญหา
ทำให้ตัวของรอปภนั้นรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ร้องผ่านสื่อมวลชนครับ
มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือนไม่พอใจแล้วก็เดินมาตบหน้า

แล้วก็พยายามจะบอกให้ผมขอโทษ
ซึ่งผมก็ยืนยันเต็มปากเต็มคำว่าผมไม่ขอโทษเพราะผมไม่ผิด
เขาก็ตบเข้ามาอีกอยู่ประมาณสามครั้งนะครับทุกครั้งแล้วในทุกครั้งที่ตบอะก็จะบอกว่าให้ผมขอโทษ
หลังจากนั้นเขาพยายามจะเดินกลับไปผมก็บอกว่าโอเคครับงั้นจบนะ
มันกลายเป็นว่าเหมือนผมไปต่อบทสนทนากับเขา
เขาก็เลยเดินกลับมาแล้วบอกว่ามึงไม่จบกับกูเหรอ
สุดท้ายก็กลายเป็นการที่เขาชกเข้าที่แก้มของผมข้างเดิม
คือรอปภเล่าว่าคือโดนตบหน้าจนกว่าจะให้พูดคำว่าขอโทษให้ได้
แต่พอไม่พูดก็นั่นแหละฮะพอเขาเดินออกไปเราถามกลับไปว่าจบนะ
กลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งกลับมาแล้วทำร้ายเขาต่อ
อันนี้คือข้อมูลจากฝั่งรอปภนะครับ
สุดท้ายฝั่งรอปภที่โดนทำร้ายบอกว่าถ้าฝั่งคนก่อเหตุสำนึกผิด
แต่ต้องเสียค่ารักษาด้วยนะค่าใช้จ่ายค่าเยียวยาทำขวัญอะไรต่าง

เช่นนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็โชว์เอกสารว่าไปแจ้งตำรวจมาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับ